เขาโกงความตายได้สำเร็จ

พ่อพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้วนะ

ถ้าพ่อรอดก็คือรอดเราจะลองโกงดู
จะโกงความตายใช่ มูไนท์